มันเจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอทิ่มเจอเจอบ่อยากเว้ากับคนหลายใจ เอาเป็น แบบนี้
ว่าอ้ายสิไป สวัสดีค่ะ

ติดตามสภาพอากาศกันตอนเช้าแบบนี้

ส้มปล่อยเนี่ยก็เป็นพืชท้องถิ่นนะคะ

จนไปถึงเดือนพฤษภาคมหลังจากนั้นก็เกิดผัก
เอามาใช้ในการปรุงอาหารก็ได้
แล้วก็ใช้ในพิธีกรรมความเชื่อตามศาสนาก็ได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องเชื่อก็เลยก็คือเรื่องของสภาพอากาศ
กรมอุตุนิยมวิทยาที่เขาตรวจสอบข้อมูลอย่างแม่นยำ
จากสถิติต่างๆที่รวบรวมมานะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูจากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยนะคะหลังจากที่ทาง
ตุนั้นได้ออกประกาศเตือนเรื่องสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงคลื่นลมแรงทางภาคใต้กันไปแล้วช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะ
เพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นะคะภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีอากาศหนาวเย็น
เนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจากจีนเนี่ย
ทำให้เกิดทิศทางลมนะคะเส้นขาว
ขาวที่เราเห็นจากโมเดลจำลองอากาศนี่คือกระแสลมพัดมาเรื่อยๆฝั่งนี้เรียกว่าเป็นลมตะวันออกนะคะพาดผ่านอ่าวไทยทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะคะเกิดฝนฟ้าคะนองบนทะเลนี่นะคะก็ทำให้มีคลื่นสูงพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็บ่งบอกนะคะว่าลมแรงส่วนดูอีกโมเดลหนึ่งนะคะเราจะเห็นสีฟ้าๆแบบนี้คือกลุ่มฝนค่ะกลุ่มฝนจะตกมากหน่อยบริเวณภาคใต้นะคะแถบอ่าวไทยนับตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชไล่ลง
สุดท้ายปลายแผนที่ประเทศไทยเลยนะคะขณะที่ฝั่งอันดามันเองนะคะก็มีฝนตกเหมือนกันแต่ว่าน้อยหน่อยทีนี้เรามาดูค่ะ คลื่นค่ะพื้นที่ตรงนี้คือคลื่นนะคะสีน้ำเงินเข้มตรงนี้คือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรก็อาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้ข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยาบอกมาเพราะฉะนั้นนะคะชาวเรือควรจะงดเดินเรือในระยะนี้ไปจน
ภาพันธ์ด้วยขณะที่ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนเรื่องคลื่นภาคเหนือภาคอีสานเฝ้าระวังเรื่องอากาศเย็นถึงหนาวนะคะเพราะอุณหภูมิยังคงลดต่ำลงนะคะประมาณ หนึ่งถึงห้า องศาเซลเซียสทั้งภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยคือตอนกลางของประเทศได้รับอิทธิพลมาจากภาคเหนือภาคอีสานด้วยเช่นกันนะคะขณะที่เป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องภาคใต้นะคะในระยะนี้ยังคงได้รับอิทธิพลอยู่และหลังจากนี้เนี่ยฝนจะ
การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอีกระลอกหนึ่งส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้ามีหมอกแล้วก็มีลมเบาๆกลางวันนั้นร้อนจัดนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วยถ้าหากว่าใครรู้สึกว่า เจ็บคอไม่สบายส้มป่อยก็ถือว่าช่วยท่านได้นะคะเอามาแกงใส่ปลาดุกนี่อร่อยจริงๆวันนี้ดิฉันทำหม้อใหญ่เลี้ยงคนทั้งที่ทำงานเลยค่ะงั้นลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อากระต่ายพัดเลยลูก